อดีตพศอย่างไพรวันวรรณบุตรเนี่ย

บอกเลยว่าจะพี่จินจินตราหรือลิซ่าก็สู้เธอไม่ได้ครับ เอาตรงไหนมาไม่สวยก่อน อืม แตงโม แตงโม แตงโม แตงโมลูกโตๆรสหวาน เต่างอยต้องเข้าแล้วแหละ
นี่คุณค่าที่ไพรวันคู่ควร
ไม่สวยตรงไหนเอาปากกาไปวง

ปากกาแม่วงซิตรงไหนไม่สวย เฮ้ยนี่สวย
นี่เป็นลุคใหม่ของคุณไพรวันวรรณบุตรเขานะแต่เขาบอกว่าจริงแล้ว
นี่คือวิกเป็นวิกผมสั้นที่ใส่เฉพาะตอนไลฟ์ขายของกับตอนที่ไปร่วมบวชน้องชายนั่น
ครับตัวจริง ก็ผมสั้นเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิมอยู่ครับแต่ว่าแฟนคลับก็ชอบนะชอบทรงนี้เหมือนกันอยากให้ใส่บ่อยๆนะครับอ๋อ อ๋อค่ะ
น่ารักดีนะคุณ นี่นี่ตอนไปงานบวชโอ้โหจัดทรงผมซะมีหลายทรงนะ